สวัสดีครับกีฬาในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็ตามติดเรื่องราวของฟุตบอลกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เข้ารอบโดยไม่ต้องไปลุ้นผลในคู่ของทางเวียดนามกับมาเลเซียนะครับ
บรรยากาศเมื่อวานครับการฝึกซ้อมอยากให้ย้อนไปดูกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าทางโค้ชโย่งเองเนี่ยก็มีการเตรียมเล่นเกมสำคัญนะครับ
กับแชมป์เก่าครั้งที่แล้วอย่างเกาหลีใต้ก็เน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกาย
และการแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากสองเกมที่ผ่านมา
วัญชาติชูสงครับเกาหลังของไทยก็บอกว่าเกมกับเกาหลีใต้เนี่ยเป็นเกมที่ยาก
แต่ด้วยตัวผู้เล่นแล้วก็ฝีเท้าเชื่อว่านักเตะไทยก็มีดีพอจะเอาชนะได้เหมือนกัน
พร้อมเปิดเผยอีกว่าอาวุธสำคัญของทีมด้วยการจ่ายทะลุช่องและเล่นบอลได้รวดเร็ว
ส่วนการประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมก็ไม่มีปัญหา
โดยเฉพาะคู่เซ็นเตอร์อย่างโจรทานเข็มดีนะครับ
ทีมไทยจะพบกับเกาหลีใต้ในวันที่ แปด มิถุนายนเวลา สองทุ่มตามเวลาไทยครับ